คุณผู้ชมคะกลับมาดูเรื่องของการจราจรกันหน่อยนะคะ
เห็นคุณผู้ชมส่งข้อความมาทาง เฟซบุ๊ก บอกว่าที่บริเวณแยกรัชโยธิน
เช้าวันนี้เนี่ยดีขึ้นดีขึ้นกว่าเมื่อวาน

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าการจราจรที่แยกรัชโยธินเช้าวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ
ติดตามจากคุณพลอยสจิฤทธิสินค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากรัชโยธินนะคะเชิญค่ะ
ค่ะในช่วงเช้าวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ
ที่ได้มีการปิดการจราจรบริเวณแยกรัชโยธินเพื่อทำการก่อสร้างอุโมงทางลอดค่ะ
ซึ่งก็ทำให้เช้าวันนี้นะคะชาวกรุงเทพมหานคร
มีการจราจรที่ติดขัดอย่างสาหัสค่ะ
สภาพการจราจรบริเวณแยกรัชโยธินนะคะก็ยังคงติดขัดอย่างสาหัสค่ะ
ซึ่งเป็นผลมาจากการปิดการจราจรเพื่อก่อสร้างอุโมงทางลอด
โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคศนะคะ
จากเดิมค่ะที่ได้มีการปล่อยรถบริเวณสี่แยกรัชโยธิน
แบบใช้สัญญาณไฟจราจรแต่เมื่อมีการก่อสร้างอุโมงนะคะ
ก็ได้ปรับเปลี่ยนมาวางแนวแบรีเออร์ค่ะกั้นบริเวณแยกรัชโยธิน
เพื่อจัดการจราจรเป็นวงเวียนเดินรถสามช่องทางแทนค่ะ
ซึ่งก็ทำให้การจราจรบริเวณถนนรัชดาพิเศษและถนนพะหนโยธิน
มีรถติดสะสมเป็นจำนวนมากนะคะหางแถวค่ะได้ยาวสะสมไปถึงพื้นที่ต่อเนื่อง
เช่นพื้นที่ถนนพหลโยธินขาเข้าค่ะ ก็ได้มีท้ายแถวยาวไปถึงแยกวงเวียนบางเขนนะคะ
ส่วนถนนวงสว่างค่ะที่จะตรงไปยังแยกรัชโยธินค่ะ
ก็ได้ติดยาวไปจนถึงสะพานพระรามเจ็ดขณะที่ถนนเส้นอื่นอื่นนะคะก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะ
ทั้งถนนวิภาวดีรังสิตถนนลาดพร้าวนะคะยาวไปจนถึงหน้าศาลอาญาค่ะ
เพื่อเพิ่มช่องทางการจราจรค่ะ
โดยตอนนี้นะคะก็สามารถสัญจรได้จำนวนสี่ช่องทางการจราจรด้วยกัน
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีตำรวจจราจรสถานีตำรวจนครบาน
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกรมการขนส่งทางบกนะคะ
มาช่วยอยู่ตามจุดต่างรอบวงเวียนค่ะ
เพื่อระบายรถไม่ให้ติดขัดค่ะ
ซึ่งคาดว่าในช่วงเช้าวันนี้นะคะจะสามารถระบายรถได้มากกว่าเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
โดยในช่วงเช้าวันนี้นะคะพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ก็เตรียมที่จะลงพื้นที่นะคะเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อย
รวมถึงประเมินสถานการณ์การจราจรค่ะ
เนื่องจากจะต้องประเมินกันวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยทีเดียว
ซึ่งประชาชนนะคะที่ทราบข่าวแล้วก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเส้นทาง
รวมถึงเผื่อเวลาในการเดินทางด้วยค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณแยกรัชโยธินค่ะ